มีรถคันหนึ่งเขาก็ขับไปบนถนน
ชัยพฤกขาออกนนทบุรี
เส้นนั้นก็ช่วงค่ำมืดแล้วล่ะ
เขาก็เอ๊ะเราก็อยู่ในช่องทางของเราตรงนี้
แต่ฝั่งนู้นก็ควรจะหันหน้าวิ่งสวนกับเรา

ทำไมเขาไปทางเดียวกับเรา

เดี๋ยวไปดูนะฮะที่เจ้าของรถที่เขาอัดคลิปช่วงนั้นไปด้วยนะครับ
วิ่งขวา
ด้วยยาวเลย เขาคือใคร เฮ้ยสะพานด้วยนะ อ้าว ตุ้มตุ้ม อะไร เมาอะไรน่ะ ไปถ่ายรูปไว้ โอ้โหดูดูดูสิบล้อ
ขึ้นพระรามสี่นี่ไม่เอานะ พระรามสี่นะ เฮ้ย สองสองสองเจ็ด
ไม่ได้ เอา เอายังไปต่อ โอ้รถรุ่นรุ่นนี้สุดสุดสุดทุกคัน
แล้วครับขึ้นพระรามสี่ด้วย แล้วย้อนสอนครับย้อนสอนขึ้น
พระรามสี่ วิ่งขวายาวเลย สิบล้อสิบล้อข้างหน้า
นี่ฮะ น่ากลัวค่ะ
กลัวจะแบบโอ้โหโล่งขึ้นมานี่ ใช่ สิบลงสิบล้อ ห้ากิโลเมตรกว่า

คุณเขียนมาสอนจะดูให้จบห้ากิโลเมตรกว่า

โชคดีที่ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ทำไมคันนี้เขาถึงไปอยู่ฝั่งทางนู้นได้

หรือว่า หลง

หลังจากเกิดเหตุแล้วมีคนเจอแบบนี้

คันนี้เขาขับเข้าไปในเลนส์ฝั่งนู้น
พยายามจะไปโบกไปเรียกให้หยุด
ก็ไม่ยอมหยุด ก็ยังไปต่อ ค่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยรถบรรทุกเลยต้องจอดกันหมด

คือถ้าหลงแล้วขึ้นมาแล้วไม่รู้จะออกช่องไหน

บางจุดหยุดแต่เขาก็ไปต่อ
ล้อเบรกทัน

จากบนถนนชัยพฤกษาออกนนทบุรี
ขับไปถึงกลางสะพานพระรามสี่ช่วงโค้ง

ไปเจอบรรทุกสองคันขับมานะฮะ

แล้วฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็ขับย้อนสอนต่อไป
ลงสะพานพระรามสี่ด้านถนนแจ้งวัฒนะ
ถึงหักเลี้ยวเข้าทางปกติ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนแล้วนะครับ
ทั้งจากคนที่ถ่ายได้แล้วก็คลิปของถนนนะครับ รู้ทะเบียนรถละ เก้า กไก่บใบไม้ ห้าสองเก้า กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวจะตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถนะฮะจะเรียกตัวมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปเห็นไหม
ทางขวาเนี่ยตรงเนี้ย ภาพนี้ชัดเจนเลย โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเข้า นะครับ นะ คะ
เจ้าของคลิปก็จะพูดในคลิปอยู่ช่วงแรกบอกโอ้โหทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้รุ่นนี้
ความจริงแล้วไม่เกี่ยวกับยี่ห้อเกี่ยวกับรุ่นรถเขาหรอกคนขับนั่นแหละ
ใช่อันตรายจริง เนี่ยจะว่าหลงขึ้นไปหาทางออกไม่เจอ
แต่พอคนเข้ามาห้ามมาบอกคุณก็ต้องหยุดใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็หายไปเลย อืม เอองงเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย